ยายไม่สบายค่ะแล้วก็ยายก็

กินยาค่ะหนูก็เลยเดินออกไปข้างหน้าปากซอยค่ะไปขอโจ๊กเขามาให้
ยายค่ะแล้วคราวนี้ป้าเขาก็ถามว่าเอาไปให้ใคร
หนูก็บอกเอาไปให้ยายค่ะเขาก็เลยถามว่าหนูมาทำงานกับป้าไหมเดี๋ยวป้าจะให้กับข้าวกลับไปกินทุกวันเลยแล้วก็จะให้
ตังค์กลับไปนิดหน่อยค่ะ น้องเนสอายุได้แปดขวบ เขาก็เริ่มเป็นคนที่ทำงานหาเลี้ยงยาย
ยายเดินไม่ได้มาสิบปีแล้ว พอเขาชวนเราทำงานทำไมเราถึงตัดสินใจทำงานเลยทั้งที่เรายังเด็กอยู่เลย เพราะว่าหนูอยากเอากับข้าวกลับมาให้ยายกินทุกวันด้วยค่ะ
แล้วก็อยากเอาตังค์กลับมาให้ยายด้วยค่ะ
เพราะตอนนั้นไม่มีตังค์เลยค่ะ
ค่าใช้จ่ายภายในบ้านเนี่ยน้องเนเป็นคนเดียวเลยใช่ไหมครับ ค่ะ
ทุกวันนี้ยายก็กล้าพูดได้เต็มปาก
ว่าทุกวันนี้ยายก็ได้น้องเนียได้เป็นเสาหลัก
ค่าน้ำค่าไฟค่าไปโรงเรียนเขา

ช่วงนั้นที่ลำบากจริงที่แบบเราไม่มีอะไรทาน

ยายก็หุงข้าวเอาผงมาม่ามาต้มน้ำ
แล้วก็กินกันสองคนยายหลาน
แล้วเรามาเริ่มขายลูกชิ้นทอด
ไส้กรอกทอดยังไงบ้าง ป้า
หนูอะค่ะเขาก็ขายคอหมูย่างค่ะ
หนูก็เลยออกไปช่วยป้าขายค่ะ
แล้วก็มีร้านลูกชิ้นอยู่ข้างร้านป้าค่ะ
เขาก็เลยถามหนูว่าหนูจะเอารถเข็นไหม
ป้าจะขายให้ในราคาเจ็ดร้อยค่ะ
ก็มีอยู่วันหนึ่งเขาก็มาบอกกับยายว่า
ยายยายจ๋าป้าขายลูกชิ้นน่ะ

ยายเขาขายเจ็ดร้อยเองยายเอาเถอะนะ
ยายก็บอกอย่าไปเอาตังค์ที่ไหนแล้วลูกยายก็ไม่มีหรอก
แล้วยายก็เลยว่าเดี๋ยวยายไปกู้ตังค์เขามาให้ก็ได้
แล้วก็ซื้อรถเข็นไปเจ็ดร้อยค่ะ

น้องเนสแบ่งการใช้ชีวิตปกติกับทำงานนี้เราแบ่งยังไงบ้าง ตอนสาม

ก็จะมาเตรียมของขึ้นรถค่ะ

เรารู้สึกท้อไหมกับชีวิตของตัวเอง
หนูไม่ท้อค่ะเพราะว่าหนูอยากเอาตังค์มาให้ยายค่ะ
ถ้าสมมุติหนูท้อก็จะไม่มีใครไปขายของค่ะ
แล้วก็ไม่มีเงินมาให้ยายค่ะ

คือกลับมาจากโรงเรียนก็ต้องทำการบ้าน

ก็ต้องไปขายของก่อนกลับมาก็ค่อยทำ
ไม่เคยคิดว่ายายหนูอยากไปเที่ยวนู่น

เดินเต็มที่ก็คือเซเว่น
ความฝันของยายอยากเห็นความสำเร็จของน้องเนส

ยายก็อยากให้หนูเป็นเด็กแบบนี้ต่อไปนะลูกนะ
หนูก็ต้องอดทนต้องเข้มแข็งต้องสู้
ยายอยากเห็นอนาคตของหนูอยากเห็นหนูมีความรู้สูง
หนูจะได้ไม่ลำบากนะลูกนะยายรักหนูนะลูกนะ
หนูรักยายค่ะแล้วก็หนูจะเรียนให้สูงค่ะ
จะได้เป็นกู้ภัยมารักษายายให้หายค่ะ
จ้าดีมากลูกดีมากนะ